ประธานสันติกาก็ได้สั่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงนะครับ
ในกรณีที่ผู้พิพากษาหญิงประพฤติตัวไม่เหมาะสมนะครับ
แล้วก็อาจจะมีการฆาตโทษถึงขั้นให้ออกราชการ
หากพบนะครับว่ากระทำบกพร่องต่อหน้าที่
ในขณะที่โฆษกสำนักงานสารยุติธรรมก็ยอมรับนะครับว่า
ผู้พิพากษารายนี้มีประวัติป่วยทางจิต แล้วก็ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ครับ
จากกรณีที่มีผู้เผยแพร่คลิปวิดีโอนะครับที่ได้บันทึก
พฤติกรรมของหญิงที่อ้างตัวว่าเป็นผู้พิพากษา
และไปแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมภายในกรมการขนส่งทางบก
โดยต่อว่าเจ้าหน้าที่และข้าราชการของกรมการขนส่งทางบก
เนื่องจากไม่พอใจที่รถยนต์ส่วนตัวถูกเขียนใบสั่ง
เพราะว่าไปจอดรถในสถานที่ห้ามจอด
นายสืบพงศรีพงกุลโฆษกสำนักงานสารยุติธรรม
ยอมรับนะครับว่าผู้หญิงที่ปรากฏในคลิปวีดีโอ
คือนางสาวชิดชนกแผ่นสุวรรณผู้พิพากษา

อุทธรณ์ซึ่งมีประวัติป่วยทางจิต
ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้
และต้องกินยารักษาตลอดเวลา
โดยมีอาการดังกล่าวมาประมาณ สอง ปีแล้ว
และทราบว่าก่อนเกิดเหตุนางสาวชิชนกไม่ได้กินยา
อาการป่วยจึงกำเริบไม่สามารถควบคุมสติอารมณ์ได้
ได้สั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
เพราะมีคำสั่งให้นางสาวชิชนกกลับมาปฏิบัติหน้าที่
ที่สำนักงานสารยุติธรรมระหว่างรอผลการสอบสวน

จะมีความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยระเบียบข้าราชการฝ่ายตุลาการ
หรือว่าหย่อนความสามารถในการทำงานมีโทษสูงสุด

นางสาวชิดชนกดำรงตำแหน่งผู้พิพากษามากว่า สิบ ปีแล้ว
และเคยถูกดำเนินคดีฐานดูหมินเจ้าพนักงาน
กรณีจอดรถกีดขวางการจราจรหน้าสารอาญา

ถูกสารพิพากษาปรับ หนึ่งพัน บาท
และยังถูกดำเนินคดีฐานดูหมินเจ้าพนักงาน

กรณีปลาเข้ากล่องใส่รถพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่าง
ขณะที่ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

และสารพิพากษาจำคุก สอง เดือนปรับ สองพัน บาท
แต่รับสารภาพมีเหตุลดโทษ
โดยให้โทษจำคุกให้รอลงอาญาหนึ่งปี